สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว

อบจมหาสนุกสัปดาห์นี้มามอบความสุขความคลื้นเครงกันที่จังหวัดระยอง
ที่นี่ครับไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องตลาดผ
ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเท่านั้นนะ
แต่ยังเต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์โดดเด่นและรอยยิ้มมากมาย
วันนี้สองพิธีกรอารมณ์ดีพร้อมแล้วล่ะครับ
ที่จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสทุกเรื่องราวในพื้นที่อำเภอแกลง
เมืองระยองของดีเอาลำตัดวงนี้มาที่รายการระหว่างเด็กๆกับผู้ใหญ่ จะเป็นอย่างไร

ดีดีดีถ้าหนูนี้อยากรู้

เริ่มที่ครูกลอนสุนทรภู่บรมครูผู้เชี่ยวชาญ
นุสาวรีย์ตั้งอยู่ที่บ้านกลำเป็นนักประพันธ์

นำที่เลิศล้ำลือลั่นที่หาดแม่ลำพึง
รวมไปถึงเกาะเสม็ดเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนา
ที่นำเอามาขายขานเที่ยวระยองของไทย
จะปลอดภัยกันทุกคนไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องของผลภัยพา
ชัดชา เมืองระยองของดีเอาลำตัดวงนี้มาที่รายการ
ระยองของดีอลำตัดวงนี้มาที่รายการระหว่างเด็กๆกับผู้ใหญ่ระหว่างเด็กๆกับผู้ใหญ่จะเป็นอย่างไรให้ท่านได้ชมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยจูงมือบุตร
ฉุดมือหลานกำมือแฟนควงแขน
มหาสนุก แน่นอนนะครับผมโอ้โหเสียงเฮฮาลันลามากนะครับผมด้านหลังของเรานี่นะครับ
คุณตา ครับผม คุณตา ครับ

ไม่ เด็ก เด็กที่ไม่ใช่เมียมีกี่คน บ้าน แขกหาคน
ดูแลว่าเยอะฮะ คุณตา
แล้วทำไมถึงมาสอนเด็กๆครับ

เรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม ยัง
เรามีชีวิตที่เหลือน้อยแล้ว
คงจะไม่เกินร้อยปีอะตายนะ

ครับ เพราะเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม

แล้วก็เด็กๆนี่ก็ได้รับเอาไว้

คุณตาเป็นลำตัดมาก่อนอยู่อยู่ คือเป็น เป็นเป็น

คิดว่าวันหนึ่งไม่อยากให้ตายไปพร้อมกับตัว
ก็ต้องสอนให้ลูกหลานเนี่ยได้สืบสารต่อไป
ต่อไปเด็กก็ได้มาเป็นลำตัด
แม่ น่าประทับใจจริงนะครับกับลำตัดสองวัย
และวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตาสำเริงและหลานๆด้วยนะครับ
อำเภอแกลงเนี่ยนะครับเป็นอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
แล้วก็มีสวนผลไม้ แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเต็มไปหมดนะครับ
อะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเรียกสาวหุ่นดีมาดีกว่า
อุ้ยพี่ลิง ในนี้จะมีใครหุ่นดีมากกว่าจอยเหรอคะ
นี่สูงยาวเข่าดี

คนนี้ครับเป็นคนที่สูงสวยหุ่นดีเป็นนางแบบ
น่ารักมีแต่คนให้ความสนใจเขา
ที่สุดของดารารับเชิญซุปตาตัวแม่

สามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี อะไรอะไรอะไร จอยครับ
แต่มาวันนี้เนี่ยพี่ฮายของเราเขาจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
พี่ ฮายตรง เลยพี่ลิงถ่ายรูปนิดนึงนะคะ

วย เอาหน้าชิมี

รู้ไหมว่าใคร ฮะ ผู้ชาย

ท่านรองนายกอบจ จังหวัดระยองนะครับ
ท่านรองครับถามนิดนึง
มาอำเภอแกลงเนี่ยเวลาเขาไปเที่ยวอะไร

ปกติไม่ค่อยได้ถือไมค์เองนะครับ ปกติมีเด็กเดินไมค์ให้นะฮะ

ไม่ใช่ น่ารัก
สักเพลงเนี่ยเหรอ ผมจะได้

ตอบเชิญตอบก่อน ครับก็ใน

ตอนนี้เนี่ยที่ได้บรรจุเข้าในโปรแกรมของทททเนี่ยครับ

เชิญค่ะ
มาถึงเมืองระยองทั้งทีครับ
เราต้องไปให้จบเที่ยวให้ครบ

เราจะพาคุณผู้ชมไปเยือนอีกหนึ่งอำเภอท่องเที่ยว
ที่เป็นเสน่ห์ของจังหวัดระยองก็ว่าได้

อำเภอแกลงจังหวัดระยอง

คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะ
ว่าที่อำเภอแกลงแห่งนี้เนี่ย
จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเพลิดเพลินใจกันขนาดไหน
งานนี้ต้องไปถามคนสำคัญของอำเภอ เขาแล้วล่ะครับ ไปเลยครับ
ซึ่งคนสำคัญที่พูดถึงนี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับ
ท่านก็คือท่านวิทยาชภานนท์

ที่วันนี้เนี่ยขอสละเวลามาทำหน้าที่
พาพวกเรามาท่องเที่ยวทั่วแกลงกันเลยล่ะครับ
ครับด้านหน้าของท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะครับ

แต่อยู่ในเขตของตำบลทุ่งไผ่กิน

หาปูหาปลาหากุ้งหาหอย

ตั้งแต่บรรพบุรุษหลายร้อยปีมาแล้วนะฮะ
แห่งนี้นะฮะ
งานนี้เนี่ยนายอำเภอก็ไม่พลาดที่จะพาเราไปสัมผัสกับบรรยากาศปากน้ำประแสล่ะครับ

สองข้างทางที่เราล่องเรือมาเนี่ย
เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ของธรรมชาติ
และธรรมชาติก็ไม่ได้ให้แค่ความสวยงามเท่านั้นนะ
แต่ยังสร้างอาชีพและสร้างรายได้ด้วยเช่นกัน
เจ้าต้นกระจูดที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ชาวบ้านเขาก็จะนำมาตากแห้งและถักทอต่อสาร
จนเป็นผลิตภัณฑ์สร้างชื่ออย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
กลุ่มจักสารกระจูดบ้านมาบเหลาโชนนะครับ
เกิดมาเพราะการรวมตัวของชาวบ้าน
โดยมีวัตถุประสงค์สามอย่างนะครับ
คืออย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของเรามีวัตถุดิบในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
คือเรามีต้นกระจูดเนี่ยเป็นพันไล่นะครับ
อย่างที่สองก็คือในเรื่องของภูมิปัญญาที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น

และอย่างที่สามก็คือว่าเราต้องการให้แม่บ้านและผู้สูงอายุของเราเนี่ยมีงานทำและมีรายได้ นี่คือวัตถุประสงค์ในการก่อเกิดของกลุ่มนี้เมื่อ สิบ
ยังนะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ท่านนายอำเภอเขาบอกว่าต้องไปให้ได้
นั่นก็คืออนุสรณ์เรือรบหลวงประแส ได้ใช้ปฏิบัติภารกิจทางยุทธการถึง สามสิบสอง ครั้ง
จนหลังปลดระวางแล้วเนี่ยทางเทศบาลตำบลปากน้ำประแสก็ได้ประสานกับกองทัพเรือเพื่อนำเรือรบหลวงประแสลำนี้มาตั้งแสดงไว้เป็นอนุสรณ์นั่นเองล่ะครับ
อย่าเพิ่งเหนื่อยกันซะก่อนนะครับบรรยากาศแดดร่มลมตกแบบนี้เนี่ยมีเหรอที่นายอำเภอเขาจะไม่พาเราไปสูดอากาศบริสุทธิ์แบบเต็มปอด
แต่ว่าจะเป็นที่ไหนกันล่ะครับนายอำเภอ
ตื่นตาตื่นใจมากเลยใช่ไหมล่ะครับ
สมแล้วล่ะที่อำเภอแกลงเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอแห่งการท่องเที่ยว
ผมในฐานะนายอำเภอแกลงก็ขอต้อนรับทุกท่าน
ขอนักท่องเที่ยวทุกท่านก็ให้มาเยือนอำเภอแกลง
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของจังหวัดระยองครับ

มโอ้โหสวยงามมีแหล่งท่องเที่ยวมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ใช่
พี่ว่าพี่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ดีกว่าพี่เป็นคนชอบทำงาน
อาจาวนี้มาก็คือท่านประหลัดท่านประหลัดบัญญัตน์นะครับเชิญ
สวัสดีค่ะ

คุณไฮ นะครับผม ท่านประหลัด ไม่ไม่ นี่
เอามาให้รอนี่นี่นี่ไม่ใช่รองเท้าธรรมดา

ของที่ท่านประหลัดเขาเอามาฝากพี่ฮายเนี่ย
ก็คือกระเป๋าสุดเก๋ใบนี้

พี่จะไปใส่ไปใส่เสี้ยนมา
มาทั้งทีเนี่ยจะให้พี่ฮายคนเดียวได้ยังไงครับท่านประหลัด

ท่าน เสนาลิงต้องเอารองเท้า

อะไรนะฮะ
คุยสายกับคุณไฮอ๋อเชิญครับคุณ

โหล

ไปคุยเรื่องกระจูดกันต่อดีกว่า
อันนี้คือต้น กระจูด อะไรคะ ต้นกก
ชนิดนี้นะฮะ ชาวบ้านก็เรียกง่ายๆว่าต้นกก เขาเรียกว่าต้นกระจูด กก จริงๆคือแบบเดียวกัน
ชนิดเดียวกันฮะ ครับครับถูกสารแบบนี้ใช่ไหมท่าน
คุณผู้ชมครับในขณะที่ทุกคนกำลังคุยเรื่องกระจูดกันอย่างสนุกสนานเนี่ย
ลือเกิน ระหว่างที่ท่านประหลัด
กำลังพูดเนี่ย เออ เจ๊ เจ๊กำลังแฮ ค่ะ

เออเขาให้อันเดียวไม่ใช่ อัน

อันนี้กะว่าจะซื้อไงแล้วเอาไปให้ป้าพันปี

โอ้โห ที่แท้ก็จะซื้อทั้งหมดเนี่ยไปฝากคนที่บ้านล่ะครับ
ซื้อเลยครับพี่ซื้อเลยเพราะถ้าไม่รีบซื้อตอนนี้เนี่ย
อาจจะต้องบินไปซื้อถึงเมืองนอกเลยนะครับ
เพราะที่จีนญี่ปุ่นสิงคโปร์เนี่ยเขารับไปขายต่อกันอย่างมากมาย
แบบที่เรียกได้ว่าผลิตแทบไม่ทันเลยทีเดียว
เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนอ้าว
ขอบคุณนะครับ ท่านปลัดอำเภอแกลงนะครับ ท่านปลัดบัญญัติมากขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ รู้เรื่องราวของอำเภอแกลงแล้วก็ กลุ่มแม่บ้านที่สารเสือกระจูดนะครับ ครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับ

เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
แล้วกลับมาได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับ
ในช่วงขอตอบสักครู่เดียวครับ
เฮ้ย